อยากกินขนมโตเกียวฮะ

อย่าเพิ่งไฟเขียวอย่าเพิ่งไฟเขียว
ในรูปแบบประชารัฐนะคะเกิดจากความร่วมมือจากหลายภาค
ส่วนทีเดียวค่ะทั้งภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจ
ชาวบ้านในชุมชน รวมไปจนถึงสื่อมวลชน
เนี่ยนะคะที่จะเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยแหละค่ะไปกันที่จังหวัด แก้วอำเภอโพธารามนั่นเองนะคะ แกทำโตเกียวให้หมาแน่เลย เร็วเร็วเร็วให้เลยให้เลย

การดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้การ ทำกินเอง
ทำกินเองหรือทำให้หมานะ
กันเลยค่ะ นะคะหา

หมา เฮ้ย